คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังกันต่อนะคะ
ก็คือเรื่องของฝนต้องตรวจสอบทุกวันเหมือนที่คุณบุ๊คบอกนะคะ

เพราะว่าที่จันทบุรีค่ะเราก็หวังนะคะว่าน้ำจะไม่ตกลงมาฝน
จะไม่ตกลงมาเติมเนี่ยนะคะเพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งค่ะขับรถไป
ตอนแรกก็บอกว่าน้ำมันแค่ล้อน่าจะไปได้ต่อ

พอขับไปเรื่อยน้ำสูงขึ้นสูงขึ้น
ถ้าเทียบจากด้านนอกก็คือเท่าหน้าอกเธอพอดี
บอกว่าโอ้โหออกมาจากรถไม่ได้กรีดร้องค่ะ
และเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยไว้ได้ค่ะ
คอนโซลข้างหน้าตรงข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพวงมาลัยใช่ไหม ใช่

มันจะมีลิ้นชักคือกดเปิดได้เลยค่ะ

พวงมาลัยนะ ใช่ค่ะ ลื่นนะครับตรงคลองลื่น

ทำไมส่งไปหมดทั้งคันแล้วอะ

ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลย
คือน้ำมันท่วมรถหมดเลย
คือตอนแรกเราคิดว่าน้ำมันตื้นแต่แบบว่าของมันจมไปหมดเลยค่ะ
แล้วเราก็เปียกไปทั้งตัวเลยกว่าเราจะออกจากรถได้
ก็คือยากมาก แล้วก็ดีที่รอดตายมาได้
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เธอรอดมาได้
ยังขวัญเสียอยู่เลยนะห่วงทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินแล้วก็ทั้งรถด้วย
อันนี้ต้องเรียกว่านักข่าวโดนเอง
ผู้หญิงคนเมื่อกี้คือนักข่าวนะคุณนะ
ค่ะ ชื่อว่าคุณนภาลินี สินทองเป็นนักข่าว เคเบิล ทีวีใน พื้นที่จันทบุรีค่ะมันจะมีคำถาม คือ กดมือ เอา กด มา ได้ครับ
ประสบ เหตุการณ์นี้แล้วเธอก็โพสต์ภาพเหตุการณ์ นะคะค่ะ ตอนนี้นะ คะก็เป็น ประสบการณ์ชีวิตที่ไม่
บอกว่าน้ำท่วมจันทบุรีตอนนี้น้ำเข้ารถติดอยู่ในรถกรี๊ดแทบตาย
กว่าจะออกจากรถได้ขับมาไม่คิดว่ามันจะสูงขึ้นเรื่อยขนาดนี้
ใช่ตอนแรกที่เธอขับรถฝ่าสายฝนแล้วก็ฝ่าน้ำท่วม
เธอก็บอกว่าโอ้โหน่าจะลุยไปไหว
พอลุยเข้าไปลุยไปลุยมาโอ้โหมันลึกขึ้นเรื่อย
จนรถมันขับเคลื่อนไม่ได้แล้วรถถูกกระแสน้ำพัดลอยเลยคุณ
และน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยจนเข้ารถหมดแล้ว
เธอบอกว่ายังโชคดีนะที่เธอแบบว่ากรีดร้องแบบแล้วก็ตั้งสติไว้ได้
โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่มาช่วยได้
นี่ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้คุณท่วมแบบนี้ค่ะ
บอกหลังจากนี้รถน่ะจะซ่อมยังไง
ของมีค่าในรถจะทำยังไง
ขอบคุณพี่กู้ภัยที่เขามาช่วย
ก่อนที่น้ำจะท่วมจมูกหนูเนี่ยสูงขนาดไหนล่ะคะ
ท่วมจมูกตอนนั้นตะโกนช่วยด้วยสุดเสียงค่ะ
โอ้โหเธอนึกว่าจะจมไปกับรถแล้วอะ

ท่าช้างจังหวัดจันทบุรีโพสต์ภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้สื่อข่าวในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งบอกว่าเกิดจากสถานการณ์ฝนตกหนัก
ในพื้นที่รอยต่อระหว่างเทศบาลเมืองท่าช้าง

ทำให้มีน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตร
รถยนต์หลายคันจมมิดหลังคาค่ะ ครับ